คุณผู้ชมค่ะความเดือดร้อนของชาวบ้านเราก็ต้องตามติดกันนิดนึง
เพราะว่าชาวบ้านชุมชนโนนชัยที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เขาเดือดร้อนหลังจากที่มีผู้รับเหมาเนี่ยมาสร้างถนนแล้วก็วางท่อระบายน้ำ
หลังจากนั้นเหมือนยังเก็บงานไม่เสร็จค่ะ
ทำให้บริเวณถนนตรงนั้นเป็นหลุมลึกเป็นเมตรเลย
แล้วผู้รับเหมาก็ยังไม่มาเก็บงานตอนนี้
หลายคนในชุมชนเนี่ยเขาก็กังวลว่าจะมีคนได้รับอันตรายหรือเปล่า

นี่ค่ะไปดูบริเวณที่ชาวบ้านในซอยราชคนหนึ่งราชคนึงยี่สิบนะคะ
อยู่ในชุมชนโนนชัยเขตเทศบาลนครขอนแก่น
เขาตรงนี้จะใช้สัญจรผ่านไปมาตลอดเลย
แล้วคุณเห็นไหมมันจะมีน้ำเนี่ยเอ่อมาแล้วน้ำก็คือท่วมขังอะค่ะ
เพราะท่อประปาแตก บางจุดท่อระบายน้ำอยู่กลางถนนด้วย
แล้วฝาท่ออยู่สูงกว่าระดับพื้นผิวจราจรอีก
มันก็เนี่ยทุลักทุเลเห็นไหม
ขี่จักรยานไปเนี่ยค่ะยังสะดุดเลยค่ะคุณ
แล้วนอกจากนี้ก็พบว่าริมถนนเจ้าหน้าที่ได้มีการขุดเป็นร่อง

เพื่อเหมือนคล้ายขุดเพื่อจะวางท่อระบายน้ำ
คือท่อตรงนี้ร่องตรงนี้นะคะลึกประมาณหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรนะคะ
แล้วยังไงขุดทิ้งไว้แต่ผู้รับเหมาไม่รู้หายไปไหนกว่าสามเดือนแล้ว
มีเพียงแค่กรวยแล้วก็เชือกฟางที่กั้นเป็นแนวแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ
เชือกฟางบางเนี่ยจะช่วยอะไรได้ชาวบ้านก็เลยหวัดกลัว
ถ้าหากผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาใช้เส้นทางนี้เข้าออกประจำ
รวมถึงเด็กลูกหลานที่ออกมาวิ่งเล่นเนี่ย
เกรงว่าจะได้รับอันตรายหรือเปล่าอาจจะตกลงไปในร่องแบบนี้ก็ได้เห็นไหมคะ
มีแค่กลวยแบบนี้กับเชือกฟางเนี่ยคุณดูอะเส้นเท่านี้ มันจะไปช่วยอะไรได้
ทางด้านร้อยตรีบัวสอนมูลดีนะคะชาวบ้านที่อีกหนึ่งคนที่เขาได้รับผลกระทบ
ก็อาศัยอยู่ภายในซอยนี้เขาบอกว่า ก่อนหน้านี้ถนนเนี่ยก็สามารถสัญจรได้ตามปกตินะ
แต่เมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือมีช่างค่ะเข้ามาทำการซ่อมแซมพื้นผิวถนนตรงเนี้ย
โดยมีการไม่ได้มีการบอกกล่าวกับชาวบ้านนะคะไม่ได้บอกล่วงหน้าด้วยอยู่ก็เข้ามาแล้วก็มาซ่อมถนนนะคะ
จนกระทั่งก่อสร้างแล้วเสร็จไปเนี่ยประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้ว
เขาบอกว่าก่อสร้างแล้วเสร็จแต่ทำไมงานมันกลับยังไม่เรียบร้อย ก็เลยมีการร้องเรียนไปยังเทศบาลนครขอนแก่น
หลังจากนั้นก็มีบริษัทผู้รับเหมามาทำการขุดเจาะถนนเพื่อจะวางท่อระบายน้ำอีก
แล้วก็ขุดลึกทิ้งไว้แบบไม่ถมอะไรแบบเนี้ย แล้วหลังจากนั้นผู้รับเหมาก็หายไปเลย
เอาอย่างนี้ไปลองฟังเสียงของชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนกันดีกว่าค่ะ
มันก็ลำบากนะครับเพราะว่ามันทำให้ประชาชนเขาเดือดร้อนเข้าไปอีกนะครับ
บางคนเขายังเอ่ยปากว่า มันลำบากยิ่งกว่าก่อนทำอีกแล้วมาทำทำไมเขาว่า
คือให้รีบมาทำนะครับให้รีบมาทำซะเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมากับเด็กๆขึ้นมาเนี่ย
มันจะ เสียใจภายหลังนะครับ แล้วก็จะหาคนรับผิดชอบไม่ได้เลยนะครับให้รีบๆมาทำ
เห็นไหมคะทำทำไมชาวบ้านเขาบอกแบบนี้มันทำแล้วมันลำบากกว่าเดิมอีกตอนนี้
ก็เลยฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เทศบาลนครขอนแก่นหน่อยนะคะว่าให้เข้ามาช่วยดูแลแล้วก็เร่งแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านเขาได้รับความเดือดร้อนอย่างมากเลยนะคะก็คือหลังจากขุดท่อเพื่อจะวางท่อระบายน้ำแล้วผู้รับเหมาก็หายไปเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงเออนะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยนะคะตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนมากจริงๆจ้ะ